แปดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีกลับมาช่วงนี้พาไปที่จังหวัดระยอง
ไม่แปลกอะหมาตัวนี้มันเล่นกับใครอะคุณผู้ชม
พยายามหาคำตอบแต่หาไม่ได้ช่วยหาคำตอบหน่อยสิคะว่าเล่นกับใคร
เฮ้ย เฮ้ย เล่นกับใครคือลักษณะแบบนี้คือต้องมีคน
ยืนอยู่แล้วมันพยายามที่จะตะกายหรือว่าทำแบบขอมือหน่อย
สวัสดีอะไรอย่างเงี้ย คือก๊อฟมาเลี้ยงหมาก๊อฟจะรู้
พฤติกรรมหมาแบบนี้คือ ทำอย่างเงี้คือเรายืนอยู่
เนี่ย ผีเหรอ เออเออเออ เฮ้ยเล่นกับใครอะ เจ้าโตโต้ชื่อโตโต้นะ เป็นหมาพันธุ์ชิสุโตโต้เล่นกับใครอะ ก็ไม่เห็นแล้วคุณยายยืนอยู่น่ะ นั่นไง โอ้ ไหน ไหน ผมเห็นแต่รูปบนหิ้งอะ คุณยายเจ้าของไอ้เจ้าโตโต้เนี่ยเนี่ยยืนอยู่ เห็นหรือเปล่า จริงเหรอ
จริงเหรอ เออ เหรอ เห็นหรือเปล่า ถ้าเห็นแปลกเถอะก๊อฟคุณ ยายตายไปแล้วก่อนหน้านี้ ใช่ก็เลยคิดว่าเออเล่นกับวิญญาณคุณยายหรือเปล่า เพราะเจ้าโตโต้เนี่ยสนิทกับคุณยายมากนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะคุณธาตรีวารีชนนะคะเป็นเจ้า ก็ดูมันทำสินะ
ของร้านขายน้ำแข็งที่ตำบลพลาอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองเอาคลิปนี้มาโพสต์
ไว้แล้วก็ตั้งคำถามนี่โตโต้หนูเล่นกับใครอะลูก หนูไหว้ ใคร หนูไหว้ เขาบอกโตโต้หนูไหว้
ใครลูกลักษณะมันไหว้ขอมือหน่อยขอมือหน่อยลักษณะคือ
ดิฉันขนลุกไม่หยุด ขนลุก เออขนลุกจริง แปลกมากแต่ว่าบางทีเนี่ยคือเราอาจจะไม่

ก๊อฟที่บ้านเคยมีไหมแบบนี้ ไม่มีสิ ต้องไม่มี

ว่ามีจะถามบ้านเลขที่ต่อไง เหรอเดี๋ยวผมไปติดกล้องวงจรปิดก่อน ไม่แน่นะอาจจะได้เห็นพฤติกรรมแบบ
นี้นะคะโตโต้ ขนลุกจริง